หลังจากออกมาจากถ้ำแล้วรักษาตัวแล้วก็ส่งกลับบ้านอย่างปลอดภัย
ก็ยังมีกำลังใจจากบรรดาสโมสรต่าง
โดยเฉพาะครอบครัวฟุตบอลทั่วโลกนะครับ
ที่มอบโอกาสดีให้แล้วก็มีของขวัญชิ้นพิเศษครับ
ถือว่าเป็นกำลังใจแล้วกันนะครับที่ต่อสู้
แล้วก็อดทนจนออกมาอย่างปลอดภัยทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ
กับคนที่ช่วยออกมาทั้งไทยแล้วก็ต่างชาติ

ล่าสุดสหพันธ์ฟุตบอลของโครเอเชียนำโดย
ดาวอซูเคอร์นะครับประธานสหพันธ์นะครับซึ่งเป็นอดีตดาวซันโว บอลโลกนะครับในชุดอันดับสาม ฟรองก์เก้าแปด
ก็แสดงความยินดีกับทีมหมูป่าคาเดมี่ด้วยการส่งเสื้อทีมชาติโครเอเชียที่เพิ่งจะ คว้ารองแชมป์โลกนะครับที่รัสเซีย
ล่าสุดนี่แหละครับส่งมาสิบสองตัวผ่านทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับ
พร้อมด้วยข้อความว่าขอแสดงความห่วงใยในฐานะที่เป็นครอบครัวฟุตบอลและก็ยินดีด้วยที่ทุกคนนั้นปลอดภัย
อีกหนึ่งสโมสรครับบาเยิร์นมิวนิกนะครับทีมยักษ์ใหญ่จากบุนเดสลีกาของเยอรมัน
ก็ส่งทางคาบี้มาติเนสกองกลางชาวสเปนมาเป็นตัวแทน
ร่วมแสดงความยินดีกับทีมหมูป่าอาคาเดมี่ที่ได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วก็กลับไปหาครอบครัว
พร้อมกับทำตามสัญญาว่าของขวัญสุดพิเศษจากคาบี้นั้นจะส่งมาถึงประเทศไทยนะครับ
ซึ่งตอนนี้กำลังดำเนินการส่งไปที่โรงเรียนให้กับเด็กและก็โค้ช
โดยบายันยูนิคนั้นก็หวังว่าทุกคนนั้นจะกลับมาแข็งแรงในเร็ววันนะครับ
นี่ครับเสื้อที่เห็นครับโอ้โหได้เสื้อของแท้สองสโมสรเลยนะครับ
แล้วมีสโมสรอื่นด้วยแล้วทีมชาติก็ได้มาสักครู่ไปแล้วนะครับ
นี่คือเรื่องราวที่ร่วมกันนะครับส่งกำลังใจให้กับน้องแล้วก็หวังว่า
แรงบันดาลใจตรงจุดนี้นะครับจะผลักดันให้น้องนั้นประสบความสำเร็จในอาชีพฟุตบอลในอนาคตครับ